มาเที่ยวบ้านสายเดอะหมอกที่เชียงดาวค่ะดูสิคะทะเลหมอกสวยงามมากเลย
แล้วก็ยังมีทิวเขาตัดกับท้องฟ้าโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามประทับใจจริง
ใครอยากจะมาเที่ยวเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ
แต่ต้องเตือนกันหน่อยนะคะว่าบางพื้นที่ยังคงมีฝนอยู่อย่างเช้านี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนตก
แล้วก็ลักษณะของกลุ่มฝนนี้ไม่ตกหนักมากนักแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ก็คือแถบจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนั่นเอง
ดูข้อมูลจากเรด้าณปัจจุบันนี้เลยนะคะตอนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะ
แล้วก็ปกคลุมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมันจะเคลื่อนตัวมาทางด้านทิศตะวันตกของประเทศค่ะ
แล้วสายสายจะซาลงไปกะว่าช่วงเที่ยงบ่ายค่ำก็จะกลับมาตกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้เป็นเพราะอะไรตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศกันเช่นเคยนะคะ
สังเกตว่าพื้นที่เส้นความกดอากาศเท่าโปร่งเลยค่ะแต่ว่าจุดบริเวณภาคใต้และภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ
จะมีเส้นความกดอากาศเท่าสีฟ้าตรงนี้อยู่นะคะก็บ่งบอกว่าบริเวณดังกล่าวจะมีโอกาสเกิดฝน
เนื่องจากว่ามีปัจจัยจากลมสองด้านด้วยกันนะคะมาปะทะกันก็คือ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คืออยู่ที่บริเวณทะเลอันดามันแล้วก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
สอบเข้าหากันส่งผลทำให้ตอนบนของประเทศเนี่ย
ฝนไม่เยอะเท่าตอนกลางและตอนล่างสังเกตเลยค่ะเวลานี้นะคะ
ช่วงเช้าเช้าหน่อยภาคใต้แถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปัตตานียะลานราธิวาสกลุ่มสีแดงสีชมพูม่วงนี่นะคะ
ก็คือฝนค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเพิ่มความระมัดระวัง
ในการเดินทางการท่องเที่ยวกันส่วนช่วงเวลาบ่ายบ่ายเที่ยงเที่ยงมาแล้วค่ะ
ฝนก็เริ่มกระจายกันมาแถบภาคใต้ตอนกลางพังงาภูเก็ต
แล้วก็ขึ้นมาภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานด้วย
ส่วนใหญ่แล้วนะคะฝนจะตกมาเป็นบ่ายเย็นค่ำรวมไปถึงข้ามคืนกัน
ส่วนใครที่จะลงไปใต้เพื่อไปเที่ยวทะเลตรวจสอบกันหน่อยว่าคลื่นสูงมากนะคะ
สีน้ำเงินเข้มไล่มาตั้งแต่แถบพังงาจนไปถึงแถบนราธิวาสกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางวางแผนการท่องเที่ยวกันนะคะ
วันนี้สิบเอ็ดกันยายนภาคเหนือมีฝนเบาหน่อยร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกับภาคอีสานแต่บางจังหวัดยังคงมีฝนตกอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏกาญจนบุรีสิงห์บุรีราชบุรีสุพรรณบุรี
คงมีฝนขณะที่ภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีฝนมากหน่อยค่ะ

ฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เฉพาะแถบจังหวัดพังงาภูเก็ตนั่นเองนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงชุ่มฉ่ำจากอิทธิพลของลมค่ะ
ทำให้ยังคงมีฝนตกในช่วงบ่ายค่ำเย็นแล้วก็ข้ามคืนด้วยนะคะ
สำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
โดยเฉพาะแถบภาคใต้นี่นะคะต้องระมัดระวัง
เพราะสิบสองถึงสิบห้ากันยายนจะมีฝนเทลงมาจากร่องมรสุม

ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ทุกวันคุณจะได้ไม่พลาด

วันนี้ดิฉันไปก่อนนะคะมีคนรอถ่ายรูปอยู่สวัสดีค่ะ